แล้วค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้าของครอบครัวบุญญจินดากันก่อนเลยนะคะ
สำหรับคุณพ่อของคุณดังพันกรบุญยจินดาที่ได้เสียชีวิตลงเมื่อวานนี้ด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในวัย แปดสิบ ปีค่ะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเชิญน้ำหลวงอาบอาบศพพระราชทานแก่
พลตำรวจเอกพฤษบุญยจินดาอายุ แปดสิบ ปี
อดีตอธิบดีกรมตำรวจเจ้าบิดาของนักร้องดังพันกร
ซึ่งเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวานนี้นะคะ

หลังเริ่มป่วยและต้องเข้าออกโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ซึ่งบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก
ก็มีสำนักพระราชวังเป็นเจ้าภาพ
ขณะที่คนบันเทิงอย่างแหม่มคัทลียาก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยด้วย
โดยดังพันกรเปิดใจถึงวินาทีการจากไปของผู้เป็นพ่อ
พร้อมขอบคุณไปยังทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยสิ้นแล้วนะครับก็ ก็ จนกระทั่งจนกระทั่งที่ทางบ้านโทรมา
ทีนึงบอกว่าบอกตรงเลยว่าคุณพ่อสิ้นแล้วแล้วก็บึง
ทีนั้นเราก็ยังไม่เชื่อตัวเองนะฮะก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเหมือนในละครนะฮะก็เหมือนกับพยายามปลุกคุณพ่อเหมือน
คุณพ่อเหมือนนอนหลับเข้าไปกอดไปหอมอย่างนี้แล้วก็จะ
จะรู้สึกได้ว่าแก้มท่านก็เย็นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับจริงช่วงที่เวลาคุณพ่อป่วยมันก็จะเหมือนกับเป็นเหมือนกับกึ่งเหมือนกับเวลาทำใจแต่ว่า

เด็กอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการ หลักการในการทำงานหรือว่า ในว่าอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ

กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความรักกับคุณพ่อดัง
หลังจากนี้นะคะก็จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมศพเป็นเวลาเจ็ดวัน
แล้วก็ทางครอบครัวจะเก็บร่างของพลตำรวจเอกพฤษบุญยจินดาไว้อีกหนึ่งร้อยวัน
เพื่อรอพระราชทานเพลิงศพค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณดังด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเราขอต่อกันด้วยอีกหนึ่งข่าวเศร้าค่ะ
เป็นนักแสดงอาวุโสในวงการบันเทิงนะคะ คุณ ฤชัยนฤนาถค่ะ ค่ะ
ที่ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย แปดสิบห้า ปีนะคะ ก็ได้มีพิธีรดน้ำศพค่ะ
ซึ่งพิธีนี้นะคะจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนั่นเองค่ะ
ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะก็มีญาติสนิทพร้อมด้วยคนในแวดวงบันเทิงทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันค่ะ
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ โดยครอบครัวจิตรีขันธ์ค่ะ ประกอบด้วยลูกชายแล้วก็ลูกสาว หก คน
เผยถึงสิ่งที่คุณพ่อได้ปลูกฝังเอาไว้นะคะว่าต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่จะทำและเพื่อนมนุษย์ค่ะ
เช่นเดียวกับสองนักแสดงร่วมรุ่นนะคะอย่างคุณสมบัติเมธานีและคุณอมราอัศวนนท์ค่ะ
ที่บอกเล่าความประทับใจในตัวคุณอาลือชัยในสมัยที่ร่วมงานกันนะคะว่าเป็นคนที่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานเสมอค่ะ
ก็ พ่อเองก็บอกว่า เราต้องมีคน ซื่อสัตย์นะครับแล้วก็กตัญญูอย่ายอมแพ้ในส่วนในการทำงานนะครับ
คุณพ่อรักในวงการบันเทิงมากยังพูดถึงเพื่อนๆในบั้นปลายชีวิตยังพูดถึงเพื่อนๆที่อยู่ในวงการบันเทิงหลายท่าน

ใช่ค่ะแล้ววันเกิดคุณพ่อเมื่อหลายปีก่อนเพื่อนก็มาคุณพ่อก็มีความสุขค่ะ
พวกเราก็จะทำตามที่คุณพ่อสอนค่ะแล้วก็จะจะยึดคุณพ่อเป็นแบบอย่างตลอดไปค่ะ
เขาเป็นคนตรงเวลาอันนี้ตรงเวลาแล้วก็ทำการบ้านสมัยก่อนไม่ต้องทำการบ้านนะเขาบอกบทกัน
เป็นพระเอกที่ ไม่เห็นกับตัวนะ คือไม่เอาเปรียบผู้หญิงสมัยก่อนที่เวลาเล่นเนี่ยไม่ได้จูบจริงอะ
ก็เสียดายนะครับเสียดายที่ว่า เขาก็เป็นคนเป็นดาราคนหนึ่งที่มี ความประพฤติเรียบร้อยมีมีความสามารถในการแสดงมีอะไรต่างๆที่ก็พร้อมเป็นความสุขนะครับ
เป็นการที่เราได้พบรุ่นพี่ที่มีอุปนิสัยใจคอที่ดีอะไรครับอะไรเงี้ย
ทั้งนี้ค่ะพิธีสวดอภิธรรมนะคะของคุณอาลือชัยนฤนาถค่ะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ
และจะทำพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน

ทางครอบครัวตั้งใจจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโส
เพื่อนำไปสร้างสำนักสงฆ์ที่จังหวัดพิษณุโลกต่อไปค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรสำคัญนะคะ
ในวงการบันเทิงของเราค่ะ

ความเสียใจต่อครอบครัวของคุณอาลือชัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนับว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญนะคะ
ที่เป็นบุคคลตำนานเจ้าของรางวัลตุ๊กตาทองคนแรกในบ้านเราด้วยนะคะ